วันที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับคุณผู้ชมที่ยังมีการค้นหาร่างของน้องมาวินที่ตก จากเจ็ตสกีในอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ ค่ะ
เขาก็ไปปรากฏตัวครูเจหรือครูรุเจเจหรืออาจารย์เจนั่นแหละฮะ
เขาไปทำพิธีครับทำพิธีเรียกวิญญาณน้องมาวิน นี่ฮะนี่คือพิธีที่เขาประกอบกันเมื่อคืนนี้ ค่ะ
ครูครูรุเจเจหรือว่าจักรินรังสิมันธนากรเนี่ยไปบริเวณริมเขื่อนศรีนครินทร์ในจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ทำพิธีเรียกวิญญาณน้องมาวินครูเจเจร่างทรงบอกกับทีมข่าวว่าระหว่างมาทำพิธีเขาได้กลิ่นน้ำหอมนะ
แล้วก็ได้ยินเสียงข้างหูบอกว่าผมหนาวจังเลยครับช่วยผมหน่อยผมกระเด็นไปทางซ้าย
ครูเจเจเลยบอกไปว่าถ้าเราและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นตั้งใจจะให้เกิดมหากุศลก็ขอให้เกิดปาฏิหาริย์และขอให้ทำหน้าที่ของลูกกลับมาหาแม่ให้แม่ได้ทำหน้าที่ดูแลครั้งสุดท้ายเถอะ
หลังจากนั้นได้ยินเสียงร้องไห้และตอบมาว่าครับ
จากนั้นครับครูรุเจเจจึงเริ่มทำพิธีบวชผีด้วยการ จุดธูปครั้งแรกเนี่ยสิบหกดอกครับแล้วก็สวดบทอัญเชิญเทวดาเพื่อจะเส้นไหว้เทวดาฟ้าดิน
ต่อมาจุดธูปสามสิบหกดอก สวดคาถาอัญเชิญองค์มหาเทพเทวดาในสิบเก้าชั้นฟ้า สิบหกพรหมา สิบห้าชั้นดิน สิบสี่มารับรู้รับฟังครับและช่วยปลดปล่อยวิญญาณทุกดวงที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวมา
จากนั้นนำถาดไฟลอยลงไปในน้ำคุณผู้ชมฮะ ทันใดนั้นเองมีนกครับ ค่ะ
นกแสกสามตัว อย่างที่รู้ว่านกแสกเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งความตายนะ นกแสกสามตัวมาวินเอ่อ บินวนรอบเป็น วงกลมเลย ส่งเสียงร้องดัง ลั่นเลยนะประมาณหนึ่งนาที เออ ค่ะ มาตามสายน้ำ แสงไฟ และขอให้ความสว่าง ของ พระพุทธเจ้าครับอื
จากนั้นก็บินหายไปท่ามกลางความประหลาดใจของคนที่มาร่วมพิธีครับ บางคนขนลุกเลยนะคุณผู้ชมฮะ ไปดูตอนคุรุเจเจประกอบพิธีกัน อืม
ขอให้ปลุกสรรพสัตว์เบื้องบนเบื้องล่างและในชีวิตนี้ ขอให้นายนาวินเนตรเดชาจงฟื้นคืนสติรับรู้ถึงเหตุการณ์ปัจจุบัน
และขอให้เขาได้ตื่นขึ้นมาสู่อ้อมอกของครอบครัวพระบรมศาสดาทั้งหมดจงมารวบรวบรวมกำลังณที่นี่และนำพาความมหัศจรรย์ให้เกิดขึ้น
ภายในวันนี้พรุ่งนี้
ขอให้เปิดทางให้พรุ่งนี้คนที่มาหาให้เขาได้พบได้เจอเลย
และขอรับวิญญาณทั้งหลายที่ทุกข์ทรมานอยู่ที่นี่
เพื่อให้ข้าพระพุทธเจ้าได้บำเพ็ญสำเร็จในสมโพธิสมภารที่ข้าพเจ้าตั้งใจ
ดูนกมันบินไปทางไหนเหินฟ้า

เนี่ยวนอยู่นี่ไม่ไปไหนวนวน

เนี่ยวนอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ยอ่านี่วนแล้วว่าทำพิธีเสร็จขนลุกเลย
นี่แหละค่ะก็หลังจากที่ทำพิธีคุณผู้ชมเห็นไหม
ตอนที่เขามีการไลฟ์น่ะคนก็คนก็ดูอยู่เยอะเหมือนกันนะอืม
แล้วก็บอกว่าขนลุกเลยกับเสียงที่ได้ยินค่ะ
ซึ่งทางด้านอาจารย์เจเนี่ยนะคะก็เปิดเผยความรู้สึกตอนที่ทำพิธีบอกว่าสัมผัสได้เลยอะ
ที่ใต้เขื่อนศรีนครินเนี่ยมีถ้ำอยู่ใต้น้ำ
แล้วรู้ชื่อถ้ำด้วยนะชื่อว่าถ้ำลั่นธม
ตรงนั้นน่ะมันเป็นเมืองแม่ม่ายค่ะ
แล้วมีวิญญาณผู้หญิงอยู่หนึ่งตนวิญญาณผู้ชายอีกสิบสองตน
นี่แหละค่ะสิบสามดวงวิญญาณนะที่กักขังน้องมาวินไม่ให้น้องขึ้นมาจากน้ำ
แล้วน้องยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ยเสียชีวิตแล้ว โอ้โห
อาจารย์เจบอกเลยนะว่าพอหลังจากทำพิธีเสร็จแล้วเนี่ย
วันนี้เลยวันนี้ วันนี้นี่คือจะได้เจอร่างของน้องมาวินค่ะ
แล้วร่างของน้องน่ะอยู่ไม่ไกลจากแพอยู่ใกล้กับจุดที่น้องตกน้ำเลยนะ
นี่คือสิ่งที่อาจารย์เจบอกแล้วมันก็ไปสอดคล้องกับความเชื่อของคนในพื้นที่ด้วยค่ะ
เขาเชื่อกันว่าใต้เขื่อนเนี่ยมีถ้ำลันทมอยู่แล้วถ้ำนั้นเป็นที่อยู่ของพญานาคราชค่ะ
เป็นเจ้าแห่งเมืองบาดานเหมือนกับเป็นผู้ที่เฝ้าถ้ำนี้เอาไว้
แล้วตำนานของถ้ำลั่นธมเนี่ยนะเขาเล่าต่อกันมาคุณผู้ชม
เขาบอกว่ามาจากสามีภรรยาคู่หนึ่งพ่อแม่กีดกันไม่ให้แต่งงานกัน
ทีนี้คู่รักคู่นี้ก็เลยหนีหนีพ่อแม่ที่กีดกันมาอยู่ที่ถ้ำนี้ค่ะ
พอฝั่งฝ่ายชายเนี่ยไปมีผู้หญิงใหม่ผู้หญิงเสียใจมาก
นี่ขนาดหนีพ่อแม่มาแล้วกะจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแต่ฝ่ายชายดันไปมีคนใหม่ผู้หญิงก็เลยผูกคอตายในถ้ำ
แล้วกลางคืนนะ ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาจะได้ยินเสียงเป็นเสียงโหยหวนทุกระทม
นี่แหละมันก็เลยกลายเป็นที่มาของชื่อถ้ำว่าชื่อถ้ำลั่นธมอันนี้เป็นความเชื่อนะคะ
ความเชื่อของชาวบ้านในพื้นที่นะใช้ วิจารณญาณด้วยคุณผู้ชมฮะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ปฏิบัติการค้นหาน้องมาวินเมื่อวานนี้คุณผู้ชม ชุดประดาน้ำเขาใช้เนี่ยโดรนสำรวจใต้น้ำเลยนะ
ระดับความลึกสัก ห้าสิบถึงแปดสิบ เมตร จุดที่น้องมาวินพลัดตกไปเป็นแนวร่องน้ำที่จะไหลไปหน้าเขื่อนศรีนครินทร์
อุณหภูมิในน้ำเนี่ยเย็นเลยครับ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส จากการใช้โดรนสำรวจใต้น้ำก็เห็นว่าใต้น้ำเนี่ยมันลักษณะเป็นภูเขาชันครับ
เป็นแนวร่องน้ำที่จะไหลไปหน้าเขื่อนศรีนครินทร์ส่วนจุดที่น้องมาวินจมลงไปความลึกน่าจะสัก ห้าสิบสามจุดห้า เมตร
คาดว่าพอร่างของน้องจมไปด้วยลักษณะทางกายภาพของเขื่อน ร่างน่าจะกลิ้งลงไปตามไหล่เขาครับ แล้วก็จมลึกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยสภาพใต้น้ำซึ่งมีต้นไม้ใหญ่หนาแน่น อืม ฮะ
ร่างที่จะลอยขึ้นมามันอาจจะยากลำบากเพราะมันน่าจะไปโดนกิ่งไม้ด้านล่างเนี่ยเกี่ยวเอาไว้
คืออธิบายตรงนี้เพิ่มเติมฮะเขื่อนมันก็คือคือร่องเขา นะฮะคือร่องเขา แล้วก็ทำที่กั้นปิดหัวปิดท้ายเพื่อขังน้ำ
ฉะนั้นก็เป็นไปได้ครับอย่างที่ดอมเล่าไปเมื่อกี้ ว่าศพอาจจะลงไปลงไปแล้วอาจจะไปติดอะไรอยู่สักอย่างหนึ่ง
ก็มันคือภูเขานะมันคือร่องเขานะ
อีกอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่าน้องมาวินเอากระเป๋าที่เป็นกระเป๋าคาดไปด้วยก็เลยไม่รู้ว่าไอ้กระเป๋าคาดตรงนี้มันจะไปเกี่ยวกับรากไหมหรืออะไรที่อยู่ข้างใต้ด้วยหรือเปล่าค่ะ